เรื่องนี้ที่จะเล่าก็ฟังคือที่ฉันอ่านสคริปต์แล้ว

มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะอายุยี่สิบหกปีนะคะ
เธอก็ขับรถไปธุระกับสามีนะคะ
ปรากฏว่าถึงช่วงหนึ่งค่ะ
เธอบอกว่าเธอปวดท้องหน่วงก็คือเหมือนปวดหนัก
อยากจะเข้าห้องน้ำสามีจอดปั๊มเลยค่ะให้เธอเข้าห้องน้ำ
ตอนที่เธอเข้าไปสิ่งที่ออกมา
ขอโทษนะคุณผู้ชมถ้าใครทานข้าวอยู่
มันไม่ใช่อุจจาระแต่มันกลายเป็นเด็ก
เอาคลอดเธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าเธอตั้งคัน
เธอไม่รู้ว่าข้างในที่ ป่อง
นั่นคือลูกไม่รู้มาก่อนเลยนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยพลเมืองดีต้องโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันแบบนี้

สุดท้ายทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกปลอดภัย
ฉันรู้นะคะรู้ใจคุณผู้ชมมากว่า

ทะเบียนรถของสามีภรรยาคู่นี้อะไรเดี๋ยวเราจัดให้
เนี่ยแต่ดูหน้าตาเธอสดชื่นมากนะคะ
ไปนั่งปุ๊บเด็กออกมาคุณ
คือผมว่าคุณผู้ชมคงมีคำถามเหมือนในใจผมว่า
คุณท้องอยู่คุณไม่รู้หรอกว่าคุณท้อง

เพราะว่าเด็กก็ต้องดิ้นบ้างแหละช่วงใกล้คลอด ท้องก็ต้องโตใช่ไหมประจำ
บางครั้งก็อาจจะเป็นไปได้ท้องสาวไงนึกออกไหมท้องแรก

หมายถึงว่าอ้วนขึ้นไม่ใช่ว่าเธออ้วนนะ

ทีนี้เนี่ยเห็นไหมจุดเกิดเหตุก็คือในปั๊มน้ำมันริมถนนบางนาตรา

ขาเข้าจังหวัดชนบุรีที่ตำบลบางวัว

เมื่อวานนี้ช่วงค่ำแปดสิงหาคม

ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เธอชื่อว่า
คุณกิตติยานพวงอายุยี่สิบหกปีค่ะ

ช่วยจนกระทั่งคุณแม่คุณลูกปลอดภัยนะคะ

ไปส่งที่โรงพยาบาลบางปะกง
เอาล่ะเธอคนนี้หน้าตาสดชื่น

คุณสามีคุณสามีคุณไม่รู้เหรอว่าภรรยาตั้งคัน

คุณสามีชื่อว่านายแสนภูมิวัฒนรัฐนะคะ
เล่าบอกว่าผมไม่รู้มาก่อนเลยจริง

หลังเลิกงานภรรยาบ่นว่าปวดท้องหน่วง
แต่ว่าระหว่างทางภรรยาเกิดอาการปวดท้อง

ก็เลยรีบแจ้งให้สามีโทรแจ้งกู้ภัยนะครับ
คุณกิติยาก็บอกว่าไม่รู้ตัวเองตั้งท้องนะคะ
แต่ว่าสังเกตแล้วแหละว่าตัวเองประจำเดือนไม่มา
จนกระทั่งวันนี้กะจะไปพบหมอ แวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊ม
ลูกออกมา ลูก ลูกชายใช่ ออกมานะคะ
แต่เอาล่ะที่สุดแล้วเราแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ทั้งลูกแล้วก็คุณแม่ปลอดภัยทั้งคู่
ส่วนเรื่องของทะเบียนรถก็ปรากฏหน้าจอ
คุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นกันแล้ว ค่ะ ยินดีด้วยอีกครั้ง
ที่สี่สิบเอ็ดผมจำได้อย่างเดียว